ย้อนกลับไปวันเลือกตั้ง สอง เมษายน สองพัน
มีนักวิชาการท่านหนึ่งได้แสดงอารยะขัดขืน

นนำไปสู่การต่อสู้คดีในชั้นศาล
แต่สารมีคำพิพากษายกฟ้อง
โดยชี้ว่าการเลือกตั้งเมื่อ สอง เมษายน สองพันห้า
เป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบตามรัฐธรรมนูล
ดังนั้นบัตรเลือกตั้งจึงไม่ใช่บัตรเลือกตั้ง

และการกระทำของจำเลยจึงไม่อาจเป็นความผิด
การที่จำเลยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วฉีกบัตร
ก็เพื่อสื่อให้ประชาชนตระหนักถึงการเลือกตั้งที่ไม่ชอบทำ
ไม่ได้ก่อให้เกิดความวุ่นวายหรือความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
เป็นการใช้สิทธิ์ต่อต้านการเลือกตั้งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
โดยสันติวิธี จึงพิพากษายกฟ้อง
นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตการเมืองปี สองพันห้า
แต่มาในยุคนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถกระทำการแบบนี้ได้หรือไม่
กฎหมายเลือกตั้งกำหนดโทษค่อนข้างรุนแรงสำหรับผู้ฉีกบัตรเลือกตั้ง
โดยระบุว่า ผู้ใดจงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหาย
หรือให้เป็นบัตรเสีย หรือกระทำด้วยประการใดๆแก่บัตรเสีย
เพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
และปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทและให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น

ซึ่งการกระทำโดยจงใจคือการกระทำโดยรู้สำนึกถึงผลเสียหายที่จะเกิดขึ้น
จากการกระทำของตนคือมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นนั่นเอง